คุณผู้ชมครับการสร้างสันติภาพ
สร้างความสงบบนคาบสมุทรเกาหลี
ไม่ได้เป็นเพียงแค่เกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้เท่านั้นนะครับ
ที่ต้องเดินหน้าในการเจรจาฟื้นความสัมพันธ์ระหว่างกัน

ในภาพของการช่วยเหลือเกาหลีใต้ตั้งแต่ต้น

ระหว่างผู้นำสหรัฐกับผู้นำเกาหลีเหนือ

แต่ก็ถูกยกเลิกไปโดยทางฝั่งสหรัฐ

ได้ส่งสารมาว่าขอเจรจาเหมือนเดิม
โดยมีกระแสข่าวว่ามีผู้นำเกาหลีใต้

ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ เพียงแค่ช่วงไม่กี่วันนับตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่แล้วทิศทางก่อนการประชุมสุดยอดระหว่างนายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐกับนายคิมจองอึนผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือก็พลิกไปพลิกมาจนฝุ่นตลบ จากท่าทีที่ไม่สู้ดีต่อการเจรจาครั้งประวัติศาสตร์สู่การส่งจดหมายจากทำเนียบ 미국은 결코
ขาว ยกเลิกการพบกับผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือ ก่อนที่
ประธานาธิบดีทรัมป์จะกลับลำ
พร้อมเดินหน้าการเจรจากับเกาหลีเหนือ
ในวันที่ สิบสอง มิถุนายนที่สิงคโปร์ตามเดิม
ท่าทีจากทั้งสองฝ่ายทั้งสาวรัฐและเกาหลีเหนือ
อยู่ในสายตาของเกาหลีใต้

การเจรจาในครั้งนี้แทบทั้งหมด
โดยเฉพาะประธานาธิบดีมูลแจอินของเกาหลีใต้
ที่เดินทางไปคุยกับประธานาธิบดี
ทรัมป์ด้วยตัวเองเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ก่อนจะมีการนัดคุยกับนายคิมจองอื่น
แบบไม่บอกกล่าวในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
โดยที่ผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือยังยืนยันเจตจำนงที่ต้องการการเจรจา ล่าสุดสื่อเกาหลีใต้รายงานว่า
ประธานาธิบดีมูลแห่งเกาหลีใต้อาจเข้าร่วมการเจรจาเป็นบุคคลที่สามระหว่างประธานาธิบดีทรัมป์กับนายคิมจองอึน
การเดินหน้าของประธานาธิบดีเกาหลีใต้
ผู้เชี่ยวชาญด้านเอเชียตะวันออกมองว่า
คือความพยายามเป็นกาวประสาน
ระหว่างสหรัฐกับเกาหลีเหนือ ซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งสองชาติไม่เคยมีปฏิสัมพันธ์ในด้านบวกกันมาก่อน
เมื่อวานนี้ประธานาธิบดีทรัมป์ทวิตข้อความเปิดเผยว่าเขาได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปยังเกาหลีเหนือ
เพื่อพูดคุยกับทางการเกาหลีเหนือเดินหน้าการประชุมวันที่ สิบสอง มิถุนายนนี้แล้ว
เช่นเดียวกับเกาหลีเหนือที่มีรายงานส่งเจ้าหน้าที่ระดับสูงไปเตรียมความพร้อมที่สิงคโปร์แล้วเช่นกัน
แต่การที่ทั้งสองฝ่ายกระตือรือร้นพร้อมพบกันในเดือนหน้าก็ไม่ได้เป็นหลักประกันว่า
การพบกันระหว่างประธานาธิบดีทรัมป์กับนายคิมจองอึนจะเกิดขึ้นจริง
ผู้เคยผ่านประสบการณ์อย่างคริสโตเฟอร์ฮิล อดีตหัวหน้าคณะสาวรัฐ
ในการ ประชุมห ก ฝ่ายกับ เกาหลีเหนือ ซึ่งเคย ผ่านการทำงานและพูดคุยกับเกาหลีเหนือมาแล้ว That said, I think uh, there could be talks.
ตั้งข้อสังเกตว่าการเตรียมการของเจ้าหน้าที่อเมริกันตอนนี้
ไม่มีความพร้อมมากพอให้การประชุมระหว่างสองผู้นำเป็นไปอย่างสวยงาม
Problem with the entire endeavor was that the Trump administration uh, never adequately prepared. Uh, Mister Pompeo said they did, but preparation should include the drafting of uh, some kind of uh, joint uh, statement to see, to really outline where the differences are. I never saw any indication that anyone had uh, taken the time to do that. ผู้เชี่ยวชาญอีกหลายคนยังแสดงความกังวลถึงความกระชั้นชิดของการจัดงาน
เพราะการกลับลำของประธานาธิบดีทรัมป์ที่จะเจรจากับเกาหลีเหนืออีกครั้ง
ทำให้หลายกระบวนการต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐ